นะคะสำหรับพี่เจี๊ยบพิจิตรานะคะ
ภรรยาคนสวยของพี่บอยพีชเมเกอร์นั่นเองค่ะ
เขาเปลยเอาไว้แล้วว่าถ้าแต่งงานแล้วเนี่ยจะไม่รับงานเลย

บอกว่าตอนนี้ยังไม่ทิ้งภารกิจปั๊มลูกนะ
เพราะว่าคุณหมอบอกว่าพี่เจี๊ยบแข็งแรงดี

ถึงจะบ่นนิดบ่นหน่อยว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะ

ตอนนี้ค่ะเหมือนปล่อยปล่อยเป็นธรรมชาติอยู่เพราะว่าเคย
กับคุณหมอแล้วว่ามันยังอยู่ในช่วงที่เราสามารถมีธรรมชาติเองได้เจ๊เป็นคริสเตียนค่ะเจ๊ก็คิดว่าทุกอย่างก็เป็นไปตาม พระเจ้า ใช่กำหนดไว้แล้วแล้วก็แค่รอ ที่ กำหนดไว้แล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดมันจะไม่มีหรืออะไรก็ไม่เป็นไร

เหมือนเดิมค่ะน่าจะขยายในส่วนของที่นั่งมากกว่าสาขาคงยัง

เป็นกำลังใจสู้ต่อไปพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายนะจ๊ะ